นับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ

กลับ มาเมาส์มอยซอยสี่ซอยห้านะ อ้าว
เราเมาส์มอยกันตลอดเวลาเลยนะคุณผู้ชมค่ะ

เป็นหมวดของแครกเกอร์ แครกเกอร์
คอนเฟลกบิสกิตต่างๆ

ปกติเราจะพูดถึงแบบมีหมวดของของขาว
ใช่ไหมแล้วก็ขนมไทยไปแล้ว
แต่วันนี้เป็นหมวดนี้ทำไมเธอดูฟินมากอะ

อยู่แล้วพี่ สี เนอะคือปกติถ้าแครกเกอร์ เออมันคือ มันมัน

หลายๆคนก็บอกว่าเออไปกินกับแยมไปกินกับเอ่อ ของอะไรเปรี้ยวๆใช่ไหมอืม
แต่วันนี้จะมาแนะนำว่าถ้าเกิดลองกิน

ระดาเนี่ยช่วงนี้เขาไม่ค่อยกินข้าวเช้าแล้วพี่สี
ทำไมอะเขา strike เหรอคือ เด็กบางทีเขาแบบเขาเบื่ออาหารอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ จัดข้าวเช้าสไตล์อเมริกันให้ เออ อื้อหืออยากจะตาย ถ้าไม่ได้ออกทีวีเนาะ อืม จะทำอะไรน้อง
คือบีบมันจะต้องไม่ผ่านบิสกิตหรืออะไร บีบเข้าปากก็เคยทำมาแล้ว พี่ศรี อย่างนี้เลย ใช่ไหม
อย่างนี้ฮะดูดอย่างนี้ใช่ไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่เนี่ยแค่บีบแค่เนี้ยคุณผู้ชม อุ้ยอร่อยเลย
นุ้ยว่าเราก็ได้เป็นของว่างดีๆแล้วเนอะ
หรือว่าอยากจะเพิ่มเติมแบบว่าผลไม้ลงไปให้แบบนิดนึง
ก็เป็นของว่างให้เด็กๆเวลากลับจากโรงเรียนเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

คะ อืมเข้ากัน

มนุษย์แม่นี่ก็ชอบอะนี่ไงหยด
อะนี่ทีม งานด่าฉันอีกก็ต้องคอยเช็ดขอโทษนะทีมงานอืม อืม

ชอบเอาอย่างนี้มะลิทากับขนมปังอะไรง่าย
ใช่ ชุ่มๆอะ พอแล้ว

เดี๋ยวนุ้ยอยู่โรงพยาบาลแล้วพี่จะซื้อไปให้นะดีไหม

พี่ว่าทางมะลิเขาต้องจัดกระเช้าไปเยี่ยมแกแน่เลยอะ
เพราะว่ามันสะดวกใช่ไหมเติมน้ำตาลให้แม่นิดนึงเนาะ

หยดเนาะ ทานแล้วนะคะ อ่าหนูทานสิลูก

แล้วราดอะอืม เยี่ยม หูพี่อย่างนี้เลยเหรอ?

ไม่แล้วที่ชอบคืออะไรคือ คือเขาพกพาได้สะดวก

ต้องมานั่งแบบเอามีดบางตอนเนอะพี่เนาะ

ไม่เอา อันนั้นไว้ทำกับยาสีฟัน

งานผลงานเราเริ่มไม่ทับ ผลงานเราเริ่มไม่เชื่อมโยงนะนุ้ย

พี่พร็อพเอาไปทำกินกับข้าว หมูแดงมาก่อน พี่พร็อพกินแล้วพี่พร็อพเอาทิชชู่เช็ดใช่ไหม

อืม โอเคมากเลยนะคะ

ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ากับคอนเฟลกเนาะ

ลองดูเออเดี๋ยว อืม
เดี๋ยวพี่ลองสิเอาป๊อปคอร์นมา
อืมป๊อปคอร์นแบบที่ยังไม่ได้ปรุงนะ

ลองดูลอง ดูอะ อันนี้ก็เป็นไอเดียของเรานะคะ แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเองเนี่ยมีไอเดียอะไรก็ส่งมาให้เราได้อร่อยแน่นอน
อ่านไลน์สิอยากอ่านไลน์ทักทายคุณผู้ชมอะ

พี่ไงก็รับมุกพี่ไง

คุณกิ๊กสุวัชนีเขาไปโดดสักแสบคอเลย
แล้วก็บอกว่าสีมัน burn ดีมากสีสีสีตาจะหลุดออกมาจากเบ้า
จริง ๆ มันเหนื่อยมากนะนุ้ยเหนื่อยกว่าซุมบ้าไทยแลนด์อีก